เหตุอาทยากรรมเนี่ยยังไม่หมดนะคะคือหลายคดีเหลือเกินที่เป็นข่าว
แล้วก็อีกหนึ่งคดีที่เราตามเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
พาดหัวฆ่าสาวปวสศพหมกห้อง
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็มีการเปิดเผยมาตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะว่าไปที่อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งค่ะ

ปรากฏว่าเจอเป็นศพเสียชีวิตแล้วในสภาพเปลือยกาย
แล้วก็มีผ้านวมสีขาวคลุมอยู่
ทีนี้จากการตรวจสอบสภาพศพนะคุณผู้ชม
ก็มีรอยบวมช้ำบริเวณหนกแก้มด้านขวา
ตาขวาก็ถูกกระแทกจนห้อเลือดแล้วก็มีร่องรอยการถูกบีบคอ
ทีนี้คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นแล้วใครเข้ามาก่อเหตุ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลาดภูนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตภายในห้องพัก
ที่ซอยเทิดไทย ยี่สิบสอง แถวๆตลาดพลูนั่นแหละค่ะ
ก็มีการนำกำลังไปตรวจสอบพร้อมกับทีมแพทย์
จุดที่เกิดเหตุนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นค่ะอยู่ในซอยเทิดไทยยี่สิบสอง
แล้วห้องที่ชั้นสามไปพบศพเป็นนักศึกษาปวส.
แถวฝั่งทนเนี่ยนะคะอายุสิบเก้าปี
มีบาดแผลบริเวณโหนกแก้มขวา ตาขวาห้อเลือด ลำคอเนี่ยถูกบีบ
แล้วจากการตรวจค้นภายในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้
รวมถึงไม่มีทรัพย์สินศูนย์หาย
ทีนี้ก็เลยมีการนำศพส่งโรงพยาบาลสิริราช

แล้วก็จากการตรวจสอบห้องที่พบศพอยู่ชั้น๓
ลักษณะของอาคารอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

ก็ต้องไปตรวจหาไปสอบถามคนที่อยู่ในบ้าน

ปรากฏว่าในตึกแถวนี้อยู่ร่วมกันห้าคน
หนึ่งก็คือน้องเมย์น้องเมย์คือผู้ตายสาววัยสิบเก้าปีนี่แหละค่ะ
รวมถึงยังมีนายมาร์คเป็นพี่ของน้องเมย์
แล้วก็มีในแป๊กในแป๊กเนี่ยเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อ
เพราะว่าในแป๊กเนี่ยครอบครัวของน้องเมย
เขาก็รับมาดูแลตั้งแต่เด็กค่ะ
คือเหมือนกับว่ารับมาอนุเคราะห์มาดูแลอยู่ด้วยกันมา หกเจ็ด ปีแล้ว
แล้วก็ยังมีแฟนของผู้ตาย
รวมถึงในเอิร์ทที่เป็นลูกน้าสาวอีกด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้ว
ชุดสืบสวนก็มีการนำตัวพยานที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำ
แฟนนุ่มของผู้ตายค่ะก็ได้บอกได้เล่าให้ฟัง
คบหากับผู้ตายมาประมาณสักปีกว่า
ในครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะจะรับรู้เลยว่าคบหาดูใจกัน
แล้วก็ฝั่งผู้ชายก็จะมานอนที่ห้องของน้องเมย์

วันที่เกิดเหตุนะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทางฝั่งแฟนผู้ชายเนี่ยนะคะก็ไปรับผู้ตายมารับรับน้องเมย์เนี่ยมาส่งที่บ้าน

หลังจากนั้นเนี่ยก็จะชวนน้องเมย์ไปทำธุระนี่แหละ
แต่ว่าน้องเมย์ก็บอกว่าไม่เอาเหนื่อยจะพักผ่อน
ก็เลยทำให้ผู้ชายออกไปคนเดียวน้องเมย์ก็นอนอยู่ที่ห้อง
เพราะว่าผู้ชายไปร้านเกมไปทำรายงานส่ง
แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งตอนหกโมงเช้าอะค่ะ

เห็นว่าน้องเมย์นอนอยู่ในสภาพที่มีผ้าห่มสีขาวคลุม
แล้วก็สภาพคือผ้าห่มเปียกนะคะ
ทีนี้พอเปิดดูก็รู้สึกว่า
ก็เห็นเลยว่าแฟนเสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณที่มันเป็นสิ่งผิดปกติ

ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยเล่นเหมือนเมื่อก่อน

เพราะว่าทางแฟนของน้องเมย์แล้วก็น้องเมย
ก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้
รวมถึงไม่ได้มีเรื่องนอกใจไม่ได้มีเรื่องชู้สาวอะไร
ฟังเสียงแฟนของน้องเมย์หน่อยนะคะ
ก็คือตอนเขาเลิกงานผมก็ไปรับเขาปกติ

ผมก็ออกมาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ไปเอาเงินที่พ่อผมอีกที

คือก่อนผมไปผมตกลงกับเขาว่าให้เขาตากผ้าอาบน้ำให้เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวผมไปทำงานให้เขาไปด้วย

ใช่แล้วคือ เขาบอกเขาเหนื่อยเขาไม่ไป

อืม แต่เราก็ไม่ได้คิด อืม
ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเพราะมันอยู่ในบ้านนะพี่

คือเขาจะล่าเริงมากกว่านี้แต่วันนี้เขาดูซึม
เขาดูแบบไม่เล่นอะไรกับผมเลย

เป็นวันนี้วันเดียวครับแล้วเป็นแล้วเราไปเลย
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็บอกว่า
จากการจากพฤติการคาดว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
แต่ว่ายังระบุไม่ได้แน่ชัดเดี๋ยวจะต้องรอผลก่อน

ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยประมาณ สามถึงสี่ คน
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อคืนตอนสามทุ่มค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสงค์อานมณีผู้กำกับการสืบสวน
บังคับการตำรวจนครบานแปดไปจับกลุ่มตัวในแทน
แทนเป็นพ่อเลี้ยงของน้องเมย์
ไปจับได้แถวปฐุมวันแล้วก็นำตัวมาสอบที่สนตลาดภูนะคะ

เขาไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วก็บันทึกภาพได้
ว่าในแทนไปวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะ

แล้วก็มีรายงานมาด้วยว่าเมื่อคืนนี้นายแทนก็ยอมรับสารภาพแล้วนะคะ
ว่าบีบคอฆ่าลูกเลี้ยงจริงแต่ไม่ได้ข่มขืน
แล้วที่ทำเนี่ยเพราะว่าลูกเลี้ยงขัดขืนต่อสู้
เขาก็มีการแอบไขกุญแจเข้าไปในบ้านตอนตีหนึ่ง

ไปเทียบกับคราบน้ำที่อยู่บนผ้าห่ม
รวมถึงในที่เกิดเหตุเจอพวกขนหน้าแข้งเจอพวกขนเพชรด้วย